คุณผู้ชมไปที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า มีอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งค่ะ
ถูกแจ้งความดำเนินคดีข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กผู้หญิงอายุแค่สิบสามปี
คือข่มขืนเด็กแล้วก็ให้เงินเด็กปิดปากให้เงินเป็นรายอาทิตย์
แล้วก็บอกว่าอย่าไปบอกใครนะข่มขืนเด็กมาสองปีกว่านะ
ผู้ปกครองรู้พาเด็กไปแจ้งความดำเนินคดี
ตำรวจก็ไปรวบตัวอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้
อดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็รับสารภาพ ว่าตัวเองก่อเหตุแบบนี้จริง
แล้วก็บอกตำรวจว่าเดี๋ยวขอกลับเข้าบ้านก่อน
ตัวเองมีโรคประจำตัวจะไปขอเอายารักษาโรคเป็นความดงความดันอะไรแบบนี้
ตำรวจก็บอกว่าโอเคงั้นไปไปบ้านตำรวจจะได้ไปรวบรวมหลักฐานด้วยที่บ้านของผู้ต้องหา
พอไปถึงบ้านผู้ต้องหาปุ๊บผู้ต้องหาขอเข้าห้องนอนไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ตำรวจก็บอกว่าอะเข้าไปไปเปลี่ยนเสื้อผ้าปรากฏว่าเข้าห้องนอนไปปุ๊บ
เสียงดังปั้ง ผู้ต้องหายิงตัวตายค่ะ อืม
ยิงตัวตายหนีความผิดเลยค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
ที่บ้านพักในพื้นที่หมู่สี่ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชายเขต
จังหวัดฉะเชิงเศร้าผู้ตายคือนายเดชามาชื่นอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นี่แหละค่ะใช้ปืนเก้ามิลลิเมตร
จ่อยิงขมับขวาของตัวเองนัดหนึ่งกระสุนทะลุขมับซ้าย
จมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนที่บ้านนะคะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะนายเดชาถูกตำรวจจับ
ไปดำเนินคดีข้อหากระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบสามปี
ระหว่างสอบปากคำผู้ต้องหาบอกว่าขอกลับบ้านก่อนได้ไหม
จะไปเอายารักษาโรคมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานโรคความดัน
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปที่บ้านตำรวจบอกว่าดีแล้วไปบ้าน
จะได้ทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุไปเลย
จะได้รวบรวมพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุไปเลยทีนี้พอไปถึงบ้านค่ะ
นายเดชาบอกตำรวจว่าขอไปเปลี่ยนชุดหน่อยได้ไหม
จะไปเปลี่ยนชุดในห้องนอนตำรวจก็อนุญาตให้เข้าไปในห้องนอน
ตำรวจก็ยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องนอนนะคะ ผ่านไปนาทีเดียวคุณผู้ชมเสียงดังปั้งค่ะ
ตำรวจก็พังประตูเข้าไป นายเดชาเอาปืนยิงขมับตัวเอง
ฆ่าตัวตายหนีความผิดแบบนี้ค่ะ คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อหกธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
แม่ของเด็กผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจว่านายเดชา
ล่อลวงลูกสาวไปกระทำชำราวตั้งแต่ลูกสาวอายุสิบสาม
ตอนนี้อายุสิบสี่กว่าแล้วอะค่ะคือลูกสาวตามยายไปทำงานที่ร้านขายของชำของนายเดชา
ตอนแรกนายเดชาก็เริ่มจากการกอด กอดไปกอดมาเอามือจับอวัยวะเพศของเด็ก
แล้วก็จับหน้าอกเด็กหลังจากนั้นนะคะมันไม่ใช่แค่นี้
บังคับเด็กเข้าไปในห้องนอนแล้วก็กระทำชำราวจนสำเร็จความไคร่
ให้เงินเด็กมาร้อยหนึ่งบอกว่าเป็นค่าขนมอย่าไปบอกใครนะ
แล้วก็ทำแบบนี้มาเรื่อยต่อเนื่อง
เกือบสองปีอะค่ะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วอะ
จนถึงปัจจุบันนี้ จนมีญาติของเด็กไปซื้อของในร้านของนายเดชา
ครับแล้วเห็นเด็กไปนั่งอยู่ในห้องนอนของนายเดชา
ก็ตกใจอ้าวไปนั่งอยู่ในห้องนอนได้ยังไง
ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่เด็กนะคะแม่ของเด็กก็พยายามจะเค้นถามลูกสาว
ตอนแรกเด็กก็ไม่กล้าเล่าสุดท้ายก็ยอมเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดค่ะ
เมื่อวานนี้ตำรวจก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานขอสารจังหวัดฉะเชิงเซา
ออกไหมจับนายเดชาข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
แล้วก็ไปจับตัวไปดำเนินคดีแล้วเนี่ยค่ะก็มาอ้างว่าเออป่วย
มีโรคประจำตัวขอไปเอายาขอเปลี่ยนชุดแล้วก็ยิงตัวตายในห้องนอน